ย้อนไปเช้าวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เสียงปืนดังออกมาจากห้องประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครบางเขน
หลังอาจารย์สามคนเข้าไปเคลียร์ปัญหากันแต่ไม่ลงตัว
ดรวันชัยวัยหกสิบปีชักปืนขนาดเก้ามม.
จ่อยิงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิชัยชัยสงคราม
และดรณัฐพลชุมวรธายีอาจารย์ร่วมสถาบันเสียชีวิต
หลังก่อเหตุสังหารโหดดร.วันชัยขับรถยนต์หลบหนีทันที
แต่ระหว่างนั้นเขายังส่งข้อความทางไลน์หาญาติทำนองสั่งเสีย
ขณะนั้นทุกคนต่างกังวลใจกลัวเขาจะคิดสั้น
ปฏิบัติการไล่ล่าเริ่มขึ้นตำรวจแกะรอยเส้นทางหลบหนี
ในที่สุดเที่ยงวันต่อมาพบตัวดรวันชัยกบดานอยู่ในโรงแรมย่านสะพานควาย
เมื่อตำรวจกองปราบไปถึงเขากำลังขับรถออกจากลานจอดรถ
จึงขอให้เข้ามอบตัวแต่เจ้าตัวไม่ยอมซ้ำคว้าปืนจ่อศีรษะตัวเอง
ตำรวจคอมมานโดนับสิบนายปิดล้อมโรงแรม หลังเหตุการณ์ส่งสัญญาณยืดเยื้อ
การเจรจาเกลี้ยกล่อมเริ่มขึ้นคนสนิทและครอบครัวพยายามพูดคุย
ขณะตำรวจชั้นผู้ใหญ่ขอให้มอบตัวสู้คดีพร้อมยืนยันให้ความเป็นธรรม
การเกลี้ยกล่อมเป็นเวลายาวนาน ดรวันชัยย่อมเครียด เพลียและเหนื่อย ท่ามกลางอากาศร้อน
สถานการณ์ตึงเครียดทั้งความเครียดเพิ่มทวีคูณ
ดรวัญชัยเริ่มสูบบุหรี่และดื่มน้ำยังใช้ปืนจ่อศีรษะตลอดเวลา
ผ่านพ้นไปนานเกือบเจ็ดชั่วโมงแม้พยายามจะยื้อชีวิตแต่ก็ไม่เป็นผล
ดรวันชัยโยนเอกสารบรรยายความคับแค้นใจที่สะสมมานานนับสิบปีไปสู่การฆ่าได้หยามไม่ได้
อ้างถูกผู้เสียชีวิตร่วมหัวกันกลั่นแกล้งก่อนตัดสินใจลั่นไกใส่ขมับตัวเอง
หน้าสายตาประชาชนและสื่อมวลชนที่เฝ้าทำข่าว
ตำรวจสอบสวนสาเหตุเบื้องลึกพบว่าอาจารย์ทั้งสามคนมีปัญหาขัดแย้งเรื่องงานกันมาตลอด
สุดท้ายดรวันชัยตัดสินใจจบปัญหาด้วยความตายสูญเสียบุคลากรทางการศึกษาไปถึงสามชีวิตอย่างน่าเสียดาย